ที่มหาสรคามนะครับคุณพ่อนะครับพาลูกชายที่อยู่ชั้นป สี่
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าลูกนี่โอ้โหถูกทำร้ายจนแบบสะบักสบอม
เตะทั้งต่อยถูกลากไปกับถนน
ปากแตกกรามร้าวคางบวมฟันหลุด
แผลถลอกตามร่างกายเยอะแยะไปหมดถามว่าเกิดอะไรขึ้น
พ่อบอกว่าลูกเนี่ยไปเตะตะกร่อของรุ่นพี่
แล้วรุ่นพี่เขาไม่พอใจ
ครูเนี่ยมาบอกที่บ้านบอกลูกเนี่ยวิ่งล้มเอง
พอพ่อรู้เรื่องพ่อบอกอ้าวอย่างนี้ยอมไม่ได้

นี่คือน้องที่เป็นเด็กนักเรียนชายชั้นป สี่ นะครับ

อำเภอบรบือจังหวัดมหาสรคาม

ทำร้ายร่างกายนี่ฮะเตะต่อยลากไปกับพื้นปูน
ฟันหลุดนะปากแตกคางบวมกรามร้าว
มีแผลถลอกตามร่างกาย
มีเด็กนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดในหอประชุมของโรงเรียน
รุ่นพี่มสามเข้าไปจะไปเล่นกับรุ่นน้อง
โดยไปเตะฟุตบอลของรุ่นน้องเพื่อแกล้งรุ่นน้อง
แล้วรุ่นน้องเนี่ยเหมือนกับเขาชูนิ้วอะไรให้สักอย่างหนึ่ง
แล้วก็เตะตะกร่อของรุ่นพี่เนี่ยเตะย้อนทิ้งออกไปเหมือนกัน
เข่าก็บวมเห็นไหมฮะถูกลากไปเนี่ยกลายเป็นว่ารุ่นพี่เนี่ยโมโห
จับคอเสื้อเด็กรุ่นน้องชั้นปสี่คนนี้นะ
แล้วก็ต่อยตีทุบลงกับพื้น
ลากไปกับพื้นปูนเนี่ยหลายสิ่งหลายอย่าง
ผู้ปกครองของน้องเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุครูโทรมาแจ้งนะ
แต่ครูบอกว่าลูกชายเนี่ยวิ่งหกล้ม
เป็นอุบัติเหตุแต่พอมาเห็นสภาพลูกแล้วพ่อบอกพ่อติดใจ
ก็เลยไล่สอบถามลูกถึงรู้ความจริง
ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะทำไมโรงเรียนไม่พูดความจริง
ว่ารุ่นพี่เนี่ยทำร้ายร่างกายลูก แล้วยังเอาลูกเนี่ย
นั่งท้ายกระบะในช่วงเที่ยงที่อากาศร้อนเนี่ยพาไปหาหมอที่สถานีอนามัยอีก
ทั้งที่ตอนนั้นลูกชายเนี่ยเลือดออกเต็มตัวไปหมด

คุณครูเนี่ยตอนเกิดเหตุนี่คือ บอกว่าแล่นล่มครับเป็นอุบัติเหตุครับที่ที่ผมติดใจครับ
ทำร้ายครับเพียงคือมาบอกความจริงกับผมครับ
ผมก็จะได้ หู้นะครับได้ เข้าไปหาน้อง ได้ทันเวลานะครับ

พอผมเข็นถามก็บอกว่าถูกตีนะครับ
เพราะว่ามันมันมีอย่างหลายอย่างที่
เอะใจนะครับ เพราะว่าคันแล่นล่มก็น่าจะบ่เจ็บขนาดนี้นะครับ

ประเด็นที่ รุ่นพี่มสามทำร้ายร่างกายแบบรุนแรงครับ
ประเด็นที่สองก็คือทำไมคุณครูไม่ยอมบอกความจริงตั้งแต่แรก
นี่ไงเราก็ไปถามผอโรงเรียนนะฮะ ผอ.

บอกว่าทางโรงเรียนไม่ได้นิ่งนอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ก็ไปเยี่ยมไปดูอาการของเด็กนักเรียนชั้นป สี่ ที่บ้านแล้ว
พอก็นำเงินส่วนหนึ่งไปมอบให้เป็นค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็ส่งรายงานไปยังสำนักงานเขตพื้นที่แล้ว
ล่าสุดวันนี้ทางโรงเรียนได้ประชุมครูและคณะกรรมการสถานศึกษา
ได้ข้อสรุปว่าจะทำการสู่ขวัญนะ
โดยมอบเงินเยียวยาให้กับเด็กที่ถูกทำร้ายหนึ่งแสนสองหมื่นบาท
ส่วนเด็กชั้นมสามโรงเรียนให้พักการเรียนไปก่อน

แล้วเดี๋ยวจะมาปรึกษาหาทางออกกันต่อไป
ว่าจะเอายังไงกับเด็กกลุ่มที่ไปทำร้ายน้อง
สำหรับน้องผู้ที่บาดเจ็บนะครับ
ก็ทางผู้ปกครองของน้องที่บาดเจ็บนะครับก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไร
ส่วนน้องคู่กรณีนะครับตอนนี้ทางเรียนเราก็ได้พักการเรียนไว้ก่อน
สำหรับพี่มสามก็พักไว้ก่อนก็
จริงแล้วในส่วนตัวผมผมก็อยากจะให้น้องเขาก็ได้มีโอกาสได้มาเรียน

อันนี้คือทางโรงเรียนกับผู้ปกครองของเด็กนะ
โรงเรียนก็รับผิดชอบเยียวยาในกรณีที่เกิดขึ้นแล้ว
แต่ทางระหว่างเด็กมสามกับ เด็กปสี่เนี่ยสพกระพีบอกว่า

เพราะฝั่งผู้ปกครองของเด็กปสี่เขายืนยันว่าจะเอาเอาเรื่องเอาผิดทางคดีให้ถึงที่สุด